วันนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกตก็ได้จัดกิจกรรม Big Day พร้อมกันทั่วประเทศนะครับ
เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้ให้เกินร้อยละ
พร้อมกับมั่นใจว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามเป้าหมายนะครับ
โดยในพื้นที่กรุงเทพมหานครมีนายสุภาชัยสมเจริญ
ประธานกรกตเป็นประธานปล่อยขบวนรณรงค์จากลานพระราชวังดุสิต
เคลื่อนไปตามเส้นทางต่างนะครับโดยมีขบวนรถกระบะกับรถมอเตอร์ไซค์
ติดป้ายประชาสัมพันธ์ขบวนตุ๊กแฟนซีและขบวนประชาชน
กระจายออกไปอย่างพื้นที่ชุมชนและเขตต่าง
โดยมั่นใจว่าครั้งนี้จะมีผู้มาใช้สิทธิ์ตามเป้าหมายที่คาดเอาไว้
ขณะที่ตามต่างจังหวัดนะครับก็มีสีสันไม่แพ้กัน
อย่างเช่นที่จังหวัดชัยนาธมีกิจกรรมปั่นจักรยาน
และกลุ่มมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบท์ร่วมกันรณรงค์
พร้อมกันทั้ง แปด อำเภอท่ามกลางนักเรียนนักศึกษา
ร่วมเดินเชิญชวนกว่า เจ็ดร้อย คน
ขณะที่อำเภอดอนหอมจังหวัดสระบุรีก็มีการจัดกิจกรรมรณรงค์เช่นกัน
โดยนำภูมิปัญญาชาวบ้านและวิถีชีวิตจริงชาวดอนพุธสระบุรี
และของดีในแต่ละหมู่บ้านมาแสดงโชว์ในกิจกรรม
องค์กรสังเกตการประชามติจังหวัดชายแดนภาคใต้
ได้รวมตัวกันแถลงว่าจนถึงขนาดนี้
ประชาชนยังไม่ได้รับร่างรัฐมนูล
เกรงว่าผลประชามติจะเชื่อถือไม่ได้
พร้อมเรียกร้องให้คณะกรรมการร่างรัฐมนูล

สรุปเนื้อหาบางส่วนมีบางประเด็นไม่ถูกต้อง
เช่นเรื่องการศึกษาและบริการสาธารณสุข
ไม่ตรงกับเนื้อหาในร่างรัฐมนุน
ซึ่งองค์กรเห็นว่าเป็นการปกปิดความจริง
ขณะที่นายกฤษฎาบุญราชประหลัดกระทรวงมหาดไทย

เพื่อให้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับร่างรัฐมนุน
ภายหลังมีผู้ปล่อยคลิปเสียงกระจายทางโซเชียลมีเดีย

ขัดกับหลักการของศาสนา โดยให้จัง
แจ้งกรกตจังหวัดและคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด
เพื่อร่วมหารือกำหนดแนวทางแก้ไข

โดยอาจจะขอความร่วมมือผู้นำศาสนาในแต่ละหมู่บ้านชุมชน
แจ้งทำความเข้าใจในช่วงบ่ายของวันที่ ห้า สิงหาคม
หลังประกอบศาสนกิจเพื่อเมื่อดำเนินการเสร็จ
ให้รายงานผลการปฏิบัติให้กระทรวงมหาดไทยรับทราบด้วยครับ